ไปดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับย้อนไปดูเมื่อคืนนี้หน่อยนะฮะตอนสี่ทุ่ม
ตำรวจชุดคลี่คลายคดีของคุณแตงโม นี่ฮะ ได้เชิญคุณแซน นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์
มาลงเรือเพื่อจำลองเหตุการณ์เอาแบบเสมือนจริงตามช่วงเวลาเกิดเหตุ
ที่กลุ่มเพื่อนในเรือเนี่ย บอกว่าคุณแตงโมปวดปัสสาวะ
ก็เลยเดินไปปัสสาวะท้ายเรือแต่ตอนนั้นคนอื่นบอกไม่เห็นแล้ว
มีคุณแซนคนเดียวบอกนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ท้ายเรือ
แล้วคุณแตงโมก็มาจับขา แล้วก็ไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
ก่อนที่จะตกลงไป นี่ฮะตอนที่มาถึงนี่ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกไม่กังวลเพราะเคยให้ข้อมูลไปกับตำรวจแล้ว
แต่ยอมรับว่ายังสับสนเรื่องจุดที่แตงโมตกน้ำ
อันนี้คุณแซนบอก นักข่าวก็ถามว่าเมื่อคืนนะ
ถามว่าได้คุยกับคุณแม่คุณแตงโมหรือว่าครอบครัวบ้างหรือยัง
คุณแซนบอกยังไม่ได้คุยเพราะไม่มีเบอร์แม่ของแตงโม
ขอเดินก่อนแล้วกันนะคะ ขออนุญาตนะครับ คุณแซนกังวลไหมคะ ไม่ พร้อม พร้อมไหมคะวันนี้ ก็คือชี้ตามที่ให้การเลยใช่ไหมคะ ขอเดินก่อนแล้วกันนะคะ ขออนุญาตนะครับ รอบหนึ่งกลัวไหมคะ จะให้ความ ไม่ไม่ค่ะ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับ

ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขออนุญาตเจ้าที่ทำงานก่อนนะครับ วันนี้หาย

ความจริงทั้งหมดใช่ไหมคะ เตรียมตัวอะไรมาบ้างคะคุณแซนก่อนที่เรารับทราบว่าจะต้องมาจำลอง ใช่ค่ะ อ๋อไม่ได้เตรียม
อ๋อยังเลยค่ะ อันตรายครับ อันตรายนะฮะ อันตรายนะฮะ อันตรายนะฮะ อ๋อฉันไม่มีเบอร์ติดต่อเขานะ ส่วนการจำ
ลองเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับทุกผู้ชมครับคุณแซน
ตำรวจนำไปจำลองเหตุการณ์บนเรือคนแรกเลยตำร
ได้พาขึ้นเรือสปีดโบ๊ทรุ่นเดียวกับเรือลำที่เกิดเหตุนะฮะแต่คนละลำกัน

ไปชี้จุดที่ใต้สะพานพระรามแปดซึ่งบอกว่ามาจอดเรือแล่นเรือมาแถวนี้เพื่อถ่ายรูปกัน
ค่ะ จากนั้นก็ล่องเรือกลับมาชี้จุด ที่คาด
ว่าจะเป็นจุดที่คุณแตงโมตกเรือ
ก็คือบริเวณใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เยื้องการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผบางกรวย
ตรงนี้นะฮะจุดที่แซนเขาบอกว่าน่าจะเป็นแถวนี้แล้วนี่ฮะ
ช่วงนี้นี่เขาบอกเขาก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ

หย่อนขาไปด้านหลังท้ายเรือแบบนี้
นี่ตำรวจให้ทำท่าแบบนี้เลยนะฮะเอาจุดตรงนั้นเลย
ตำรวจให้แซนจำลองเหตุการณ์ตามคำกล่าวเลยนะครับ
ที่บอกว่าที่ให้การว่านอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ท้ายเรือ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ผู้หญิงเนี่ยมาแทนคุณแตงโม
แซนบอกว่าแตงโมเดินมา แล้วมาปัสสาวะที่ท้ายเรือ
โดยหย่อนตัวลงไปแล้วก็จับขาของแซนเอาไว้
เธอบอกว่าแตงโมมาลักษณะแบบนี้
แล้วช่วงที่แตงโมจะลุกขึ้นแล้วมีการดึงขาเธอนั่นแหละ
บอกช่วงนั้นเธอก็กลัวจะเสียหลัก

ก็ยังบอกกับแตงโมว่าระวังระวังเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน
สุดท้ายช่วงที่คุณแตงโมกำลังดึงขาเธอจะขึ้นเนี่ย
ดึงไปดึงมาพลัดตกลงไป
นี่นะฮะจำลองเหตุการณ์ตรงนี้อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากนั้นตำรวจ ก็นำเรือกลับมาที่ท่าน้ำนนนะฮะ

แล้วแซนก็เดินทางกลับทันที
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวสั้นตอนเดินทางกลับเมื่อคืนนะฮะ

บ้างคะ ขอขอทางเดินก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนักข่าวเลยนะคะ พูดอะไรถึงคุณแตงโมบ้างไหมคะ
คุณแซนรู้สึก เสียใจ กับเหตุการณ์ ขออนุญาตค่ะ เสียใจขออนุญาตนะคะ พี่นักข่าวขออนุญาตนะคะพี่วันนี้อยากจะพูดอะไรถึงคุณแตงโมไหมคะยังไม่ได้พูดเลยอะ ค่ะ ขออนุญาต ค่ะเอ๊ ฝากอะไรถึง คุณแม่ของคุณแตงโม คุณแซนอยากไป ขอโทษคุณแม่ไหมคะ ขออนุญาตค่ะพี่รถเดี๋ยวพี่นักข่าวขออนุญาต
นะคะขออนุญาตค่ะ คุณแซนคะ คุณแซนใครถ่ายให้อะคะ คุณแตงโมคุณแตงโมร้องเพลงนี่ใครถ่ายให้คะ
อันนี้เมื่อคืนนะครับแล้ววันนี้ก็เพิ่งจำลองเหตุการณ์ต่อเพิ่งออกไปรอบแรกเนี่ยเป็นคุณกระติกนะฮะ
ใช่ค่ะและจากการจำลองเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะคะโดยคุณแซนนะคะเป็นเพื่อนเพียงคนเดียว
ที่ลงเรือไปจำลองเหตุการณ์ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มาแถลงนะคะ
สรุปภาพรวมการจำลองเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังเจ้าหน้าที่ดู
ว่าจากการจำลองเหตุการณ์เมื่อคืนผลออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะ
โดยให้พยาน นำชี้ ประกอบคำ ให้การในฐานะพยานที่ผ่านมาที่ให้กับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
เพื่อดูว่าถูกต้องตรงกันหรือไม่นะครับแล้วก็มีลักษณะรายละเอียดอย่างไร
นะครับก็มีการ ซักถามประกอบ ผลการนำนำชี้อันนี้ก็จะ ไว้ประกอบวิเคราะห์กับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นจริงกับคำให้การต่างๆนะครับ
ซึ่งจะสอดคล้องหรือขัดแย้ง กันในทั้งห้าท่านหรือคล้อยตามกัน
อันนี้ก็จะปรากฏในสำนวนการสอบสวนที่พนักงานสอบสวนและพนักงานสืบสวนเมื่อคืนได้บันทึกไว้แล้วนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับกำลังจำลองเหตุการณ์กันอยู่
เดี๋ยวเราจะเจาะหน้าจอโทรทัศน์ของท่านให้ติดตามไปพร้อมกันด้วย
นี่เป็นล่าสุดนะฮะ คุณกระติกออกไปคนแรก ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยตามรายงานเจ้าหน้าที่บอกว่า
ถ้าพร้อมกันทุกคนเนี่ยเท่ากับเหลืออีกสามคนใช่ไหม

มีคุณปอคุณโรเบิร์ตแล้วก็คุณจ๊อป
ก็อาจจะไปกันเลยวันนี้เลยก็คงจะคนละรอบนะฮะ
เดี๋ยวก็จะจะเจาะหน้าจอเจาะเป็นวินโดเอาไว้ให้นะครับ

ถ้าสามารถจำลองเหตุการณ์ได้ครบทุกคนในคืนนี้เออมันจำไม่ได้
ก็จะทำให้ครบทุกคนไปเลยทีเดียว
ก็เหลือคุณปอที่เป็นเจ้าของเรือแล้วก็ขับเรือด้วย
คุณโรเบิร์ตก็สลับขับเรือ ใช่
คุณจ๊อปนี่เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ขับเรือ
แต่เขาเห็นตอนคุณตังโมเดินผ่านก่อนจะไปท้ายเรือ
แต่หลายคนก็บอกแม่เรือลำเท่านี้มัน